เอาละค่ะเหมือนหลายคนจะรอคอยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
ผลการเลือกตั้งเป็นยังไงกันแน่อย่างเป็นทางการ
กรกตจะประกาศเมื่อไหร่เพราะเขามีเวลาตั้งหกสิบวันใช่ไหมคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่ากกตเตรียมประกาศผลนับคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์แล้วนะคะ
แต่หลายคนอาจจะร้องเอ๊ะ ตัวเลขมันไม่คุ้นเคย
เขาบอกว่าสสเขตก้าวไกลหายไปหนึ่งคน
จากตอนแรก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง ได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สสเขตเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับเพื่อไทยค่ะ
เขาแสดงจำนวนว่าสสเขตเนี่ยก้าวไกลได้ร้อยสิบสามที่นั่ง

ซึ่งเขาบอกว่าการลงข้อมูลในส่วนผลการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดปราจีนบุรีมันยังไม่สมบูรณ์
แต่หลังลงคะแนนเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่า
นายสริตบุตรเนียนจากพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้ที่ได้รับเลือกตั้งค่ะ
ก็เลยทำให้จำนวนสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของก้าวไกลเนี่ย
กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง ที่นั่ง และภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบแปด ที่นั่งนะคะ ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเพียงผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการ
ยังไม่ใช่การพิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งของกกต.
เพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่านับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

ก่อนหน้านี้ถ้าเราไปดูในเว็บไซต์กรกตเนี่ยจะนับแบบ เก้าสิบเก้า
แล้ว ผลออกมาที่คุณรัชพรบอกคือเขตเลือกตั้งที่สามปราจินบุรีเนี่ย

ภูมิใจไทยได้ไปค่ะไม่ใช่ก้าวไกล

ดูตัวเลขสอสอนะขณะนี้ถ้าดูซีกพักร่วมรัฐบาลว่าที่นะฮะ

ว่าที่พักร่วมรัฐบาลเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงแล้วนะ

เท่ากับว่าถ้าจะโหวตให้คุณพิทาเป็นนายก
จากเดิมต้องไปหาเสียงเพิ่มหกสิบสามเสียงใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกแล้วเป็นหกสิบสี่

ใช่ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยสรุปแล้วสำหรับคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระบบเขต
มี สามสิบเก้าล้านห้าแสนกว่าคนนะคะคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้า
ระบบบัญชีรายชื่อ สามสิบเก้าล้านห้าแสนต่างกันที่หลักสิบเองค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนกับ เก้าร้อยหกสิบสี่ คนก็คิดเป็นสัดส่วนเท่ากันเลยคือร้อยละเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งนะคะ
จากนี้ไปก็รอการประกาศ สสรับรองผลการเป็นสสอย่างเป็นทางการ รับรอง
จากกรกตอีกครั้งหนึ่งนะครับ